ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ครับเขาเป็นเพื่อนที่
ร่วมสุขกันมากว่า สามสิบ ปี
ต่างคนต่างอยู่เคียงข้างกัน
ในวันที่ชีวิตต้องเจอวิกฤตถาโถม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

ฉันรู้จักกับยายหลุยมาโดนแล้ว

ตกทุกข์ได้ยากก็พึ่งพาอาศัยกันจ้ะ

ค่ะ ยายหลุยสอนถากหญ้าก็สอนว่าให้เฮ็ดจั่งซั้นให้เฮ็ดจั่งซี้

ไปหาเก็บผัก

เมื่อประมาณหกปีที่แล้ว ยายหลุยเกิดล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก
ก็พยายามลอกให้เขามาช่วยแต่เสียงน่ะมันไม่ออก
ยายหลุยอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วหมอให้ออกมาเฮ็ดกายภาพอยู่บ้านจ้ะ
ทำล้าวให้หัดย่างจ้ะ
ยายสาก็มาทำกายภาพบำบัดให้
เขาก็จะมาเอาน้ำมันนวดแล้วก็ยกแขนยกขา ออกกำลังกาย
ที่ฉันทำกายภาพเป็นคือเป็นอสมมาก่อนจ้ะ
ก็เลยได้อบรมตรงนั้นมาเป็นบางส่วนจ้ะ
พอยายหลุยมาป่วยก็เลยลำบากไปนำกันเบิดเลยจ้า
ก็แบกภาระอยู่พี่สาวชื่อยายเปียจ้ะ
แกพิการตั้งแต่น้อย
ฉันเป็นพี่สาวคนโตของยายหลุย
ตอนเจ็ดขวบฉันก็ไปฉีดยาโปรดิโอ
แล้วฉันก็เลยมาเป็นพิการก็เดินไม่ได้จ้ะ
มือซ้ายก็จับอะไรไม่ถนัดเพราะว่านิ้วมันจะงออย่างนี้

ช่วยได้แค่ล่างถ้วยจานล่างหมอล่างอะไรแค่นี้
ซ้ำบ่หนำแกก็ยังมาเป็นเส้นเลือดแตกเหมือนน้องสาวอีก
นอกจากหลุยจะเลี่ยงพี่สาวซึ่งพิการ
ลุยก็ต้องเลี่ยงหลานอีก
เป็นลูกของลูกสาวยายหลุยจ้า
พ่อกับแม่เขาเลิกกันจ้า
ก็เลยเป็นภาระให้หลุยต้องเลี้ยง
คนโตก็เป็นผู้ชายชื่อไอโก้
คนเล็กก็เป็นผู้หญิงชื่ออันปัน

แล้วก็เอาผมมาไว้กับยายตอนอายุแปดขวบ
ยายเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
สงสารยายเป็นห่วงยาย
เฮ็ดกายภาพบำบัดอยู่เป็นเดือนนะจ๊ะ
หลุยค่อยจังซอยเหลือตัวเองที่มา

ไปถากย่ามันเธอรู้เอง
เอาไม้กระเท่าพยุงไปจ้ะ
หมอก็เลยได้ออกกำลังกายขาแน่
กับหมอก็ค่อยหายมาจ้ะ
จนได้หาอยู่หากินเลี่ยงปากเลี่ยงท้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้เท่าทุกมื้อนี่แหละจ้ะ

นี่ก็ผ่านมาก็ห้าหกปีแล้วเก
แต่ว่าร่างกายมันก็ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเก่า
แต่ว่าพยายามทำให้มันถนัดให้เต็มที่

ถากย่ามันนึ่ง
ก็เห็นน้องทำงานก็โอ้ยสงสารน้อง
มันก็อุตส่าห์ไปค่ำมาก็เหนื่อยยังหายไม่ดีเลยนะ
เฮ็ดงานได้สักพักนึงก็เจอโควิดจ้ะ
บ่มีงานเข้าเพิ่นก็เลยให้พักก่อนจ้า
เป็นห่วงยายหลุยครอบครัวของหลุยยังลำบากอยู่จ้ะ งานการก็
ทำงานหนักก็ทำไม่ค่อยไหวจ้ะ
วันก็ได้อาศัยไปหาหอยงมหอยในบ่อมากินเก็บผักบุ้งมาผัด
พอได้อยู่ไปเป็นมือไปจ้ะ
พอเจอโรคโควิดฉันไม่ค่อยมีตังค์
สุดท้ายก็เลยให้โก้ออกจากโรงเรียน

ยายมาบอกผมว่าพักเรียนก่อนได้ไหม
คือว่าต้องมาช่วยยายเลี้ยงน้อง
ตอนนั้นก็น้อยใจเห็นเพื่อนไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียน
เสียใจจริงที่ให้หลานได้หยุดเรียน
อยากให้มันเรียนมันจะได้มีวิชาจะได้มีงานที่ชอบทำ

แต่ว่าผมรักน้องคนนี้มากก็คือว่า
เขามาอยู่กับผมแล้วเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
ฉันก็ฝันว่าอยากมีเงินจากก้อน
ได้ให้ยายหลุยลงทุนซื้อรถพ่วง
หาขายแกงนำหมู่บ้าน
ดีกว่าไปรอเหตุงานหลายวัน

ถ้ายายหลุยค่าขายเรามีตังค์
น้องโก้จะได้กลับไปเรียนหนังสือ
มีอนาคตที่ดีขึ้น

แต่เขาก็มีกำลังใจให้เจ้าของเสมอลุย
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของคุณยาย

ครับ สวัสดี

ยายหลุยกับยายสาครับ จ้ะ
สนิทกันมากี่ปีแล้วครับ

แล้วทำไมถึงได้มาสนิทกันถึงสามสิบปี
มันด้วยยังไง แฟนกับแฟนเป็นเพื่อนกัน

ก็เลยถูกใจกันป๊ากัน

ถากรุ่นมันถากรุ่นอ้อยรุ่นข้าวโพด
เนี่ยวันหนึ่งก็ได้สองร้อยสามร้อย

ขายไก่ทอดไก่ย่างเราจะขายส้มตำอย่างเดียว
ลูกค้าไม่ค่อยมีเขาก็เลยขายไปบ่รอด

ก็แสดงว่าสนิทคุยกันได้ทุกเรื่อง

ตายแทนก็ได้แหละว่าซะ

ทำงานทำวันใช้วันทำวันใช้วัน
คือมันหยุดทำไม่ได้จริงคุณผู้ชมครับ
จนวันหนึ่งที่มาเกิดวิกฤต
นั่นก็คือเส้นเลือดสมองแตก
มาช่วงหลังน่ะไปขุดมัน

จะตีสองจะตื่นมาเข้าห้องน้ำ

ลุกไม่ได้จนกระทั่งสองโมงเช้า

อีวันที่รู้วันแรกเลยว่าเขาเข้าโรงพยาบาล

ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัวดีเลย

ก็นอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันครับ
อยู่โคราชได้สี่วันแล้วเขาก็ส่งกลับคืน

ไปเยี่ยมกับบ้านแล้วก็เอายาที่แบบ

ยายสาว่าเขาเขาก็เปรี้ยเหมือนกันเหรอ?

มันเดินแค่แค่ขางนี้ขางนี้มันไม่เอาอะไรเลยเนี่ย
มันจะยกไม่ได้มันจะกำอะไรไม่ได้เลย
ตอนนั้นเราหมดหมดอะไรแต่อยากไหมยาย

อยู่ไปก็ทำให้ลูกให้เต้ากินไม่ได้

ถือมีดไปมีดแหลมยาวเนี่ย

อแล้วอย่าแทงเลยอย่าตายเลย
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วกูเจ็บเว้ย

แล้วก็คิดถึงคำภาษาได้บอกว่า
ลูกต้องดูแลลูกดูแลลูกให้ดีด้วยสองตาของเองแล้วก็จำไว้นะเองอย่าตายเองต้องสู้
สู้ไปเรื่อยสู้ไปนี่แหละสู้ไปเรื่อยจำไว้ว่าเองอย่าตาย

แต่อย่าลืมนะหลุยเองมีแค่หัวใจ

ก็ยายสานี่นะครับมาแล้วพยายามที่จะมาให้กำลังใจใช่ไหมยาย

ไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่หาย

เราจะย้ำอยู่ตลอดว่าหลุยต้องช่วยเหลือตัวเองมันถึงจะหาย
ก็เลยบอกว่ายายสาจากประสบการณ์
บอกว่าถ้าเกิดว่านอนอยู่บ้านอย่างนี้

แล้วไหนจะแบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ที่ที่ให้หมอออกก็ย้อนรู้ว่าหมอจะคิดขาดตัวตาย

พอไปเปิดหูเปิดตา
โลกข้างนอกไม่ให้มกมุ่นอยู่แต่ในบ้าน
ก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์มารับ
หลุยไปหาเจ็บหัวมัน
ให้หมอเดินก็ฉุยดินสายร้อน
เราหมอเป็นอยู่อยู่เท้าเนาะจ้ะครับ

ก็เลยให้หมอก็ช่วยสายร้อนตากแดด
จีลองตำพริกดูก็จับสากมามันก็ตก

เลยบอกว่ามึงเถอะมึงมึงจับได้ไหมเถอะ
กูจะพาไปขุดมันดูมันหายเจ็บสิ
โถแม่คุณพูดกับมือตัวเอง
ถามบอกว่ายายยายสาเนี่ย
รู้ได้ยังไงและประสบการณ์เอามาจากไหน

เขาเห็นเขาอะเห็นเขาทำเขาขุดมัน
ที่ไปแรกนี่ลงมอเตอร์ไซค์ขามันก็อ่อน
แล้วเอาขายังลงแล้วก็ประคองหมอลงก่อน
ไว้มันมัน ให้ตะเตือนไป

รุดกับกำจับมือกำไว้กำจบ

ก็โมโหมันดาโมโหที่มันมันมันมันมันจับไม่ได้น่ะ เหมือนให้เขาได้ออกกำลัง
เหมือนให้เขาออกกำลังกาย ตอนนี้ดีขึ้นไหมฮะ ดีจ้ะ
ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรดอก จ้า ยายเปรี้ยจ๋า
จริงเกิดมาก็คือปกติร่างกาย แต่ไปฉีดวัคซีนโปรลิโอ ปกติ
หนูขีดโปรดิโอ ก็เลยเสียขามาเลย ตั้งแต่กี่ขวบเนี่ยจ๊ะ เจ็ดขวบ
ยายเปี้ยทำอะไรบ้างครับอยู่ที่บ้านอะ ถ้าแบ่งได้ก็แบ่งก็ช่วย
อันไหนช่วยได้ก็ช่วยแต่ก่อนเขามีหน่วยตุ๊กตาป้าขายก็คือว่ารับเขามาทำ
ตุ๊กตาอะไรครับ ที่เขาติดรองเท้าเด็กน้อย
ทำมากี่ปีแล้วครับ ทำมาปีนึงก็ที่พอดีเลยโรงงานเจ๊ง
เดือนสักประมาณเท่าไหร่ได้ตอนนั้นนะครับ เดือนละสามร้อยสี่ร้อย
ครับก็เลยทำให้มีปัญหาเหมือนกันอีกเหมือน กันข้างนึงไป เลย ใช่ เสียซีกนึงบางทีถือจานข้าวกินอยู่ก็รุดมือก็ไม่รู้
เห็นเนี่ยน้องสาวอะครับเขาก็แบกรับหน้าที่อย่างเงี้ย
เขาแบกรับภาระหนักอย่างเงี้ยยายเปรี้ยวรู้สึกยังไงบ้างครับ
แล้วเขาต้องมาป่วยด้วย ก็สงสารแต่ช่วยไม่ได้
ก็ได้แค่ร่างถ้วยชามช่วยแค่นี้ เห็นบอกว่าเคยเห็นน้องสาวไปทำงานหนัก
ยายให้กำลังใจยังไงอะ บอกว่ามึงหายแต่เด้อ
ถ้ามึงเป็นอะไรไปสักคนหนึ่งนะลูกหลานที่อยู่ไงหายเร็ว
ต้องสู้เขาบอกวันอย่างนี้ แต่ตอนนี้ไงมันมีหนุ่มน้อยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
น้องโก้โก้มาอยู่บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วลูก ก็มาอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่
ปสองครับแปดขวบครับ ปสองด้วยสภาพครอบครัวที่ไม่ไหวนะครับ
แล้วก็โก้ก็เลยต้องออกจากโรงเรียน ก็มาช่วยยายเลี้ยงน้องครับ
ยายต้องไปทำงานครับ เพราะว่าถ้ายายไปทำงานก็ไม่มีคนเลี้ยงน้อง
ก็เลยออกโรงเรียนมาช่วยยายแบ่งเบาภาระให้ยายครับ
หยุดเรียนก่อนทำไมเราแม่ออกซะเถอะลูก
มัน ใจฉันก็ไม่อยากให้ลูกให้หลานออกดอกเอ้ยฉันอยากให้มันได้เรียน ฉันมีเงินจักก้อนหนึ่งจักอะไรหนึ่ง
ก็จะพอมีทางทำมาหากินได้ก็จะให้
เรียนต่อ มันคือความจำเป็นจริงๆนะลูกโกรธยายไหม แรกๆก็โกรธครับ
แต่พอหลังมาก็เริ่มเข้าใจแกครับว่า
แกมีเหตุผลที่ต้องไปทำงาน
แล้วผมต้องมาช่วยยายแบ่งเบาภาระด้วยครับ
จากงานในบ้านแล้วหนูยังไปช่วยยายทำอะไรอีกลูก

วันละร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยแบบนี้ครับ

ก็อย่างแรกก็ซื้อนมให้น้องแล้วที่เหลือก็ให้ยายครับ
พ่อมีอะไรอยากจะบอกกับคุณยายไหม
ผมอยากให้ยายอยู่กับผมกับป้าไปนานอยู่กับน้องด้วย

วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิต
จริงแล้วยายจะนำทุนไปทำอะไรครับ

ซื้อรถพ่วงแล้วก็ถ้าใส่ของขายแล้วก็
ขายแกงสักสองหม้อข้าวหม้อนึง
แล้วก็หาพักที่ยายเก็บจะไปขาย
พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่ามิตรภาพนั้นสำคัญกว่าแก้วแหวนเงินทอง
เมื่อเรามีมิตรภาพที่ดีสิ่งดีย่อมตามมา
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของยายหลุยจากชายภูมิ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับ

จากชายภูมินะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตัวมาดีไหมครับคุณยายดีค่ะสามยายกับสองหลานนะครับในวันนี้
ช่วยกันนะครับสี่ข้อคนละข้อถ้าไม่พลาดเลยหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน
คำถามเนี่ยออกแบบมาเพื่อครอบครัวของคุณยายเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของภายในครอบครัวครับ
พร้อมแล้วขอเชิญยายหลุยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้ยายหลุยมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในบ้านถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งหน่อไม้ดอง
เรื่องที่สองจังหวัดชัยภูมิเรื่องที่สามมนแคนแก่นคูณ
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัวเรื่องที่ห้าหลวงพ่อคูณ
หน่อไม้ดองเลยจ้ะ เรื่องหน่อไม้ดองครับ
ไปตัดหน่อไม้กันที่ไหนครับยาย มันเป็นสระมันเป็นโค้งแล้วมันก็มีหน่อไม้อยู่ข้างพร้อม
ไปกับใครส่วนใหญ่ไปขุดหน่อไม้ ยายสาเอามาทำอะไรกินกันบ้าง ไปก็ยายสาแหละ
เอามาแกงใส่หอยก็ได้เหลาแล้วก็ทำเป็นเสียนๆน้อยๆแล้วก็ต้มแล้วก็แกง
เพราะว่าถ้าได้มาเยอะข้าวเหลือก็คงต้องเอาไปดอง จ้ะเอาไปดองแล้วเอาไปกินด้วย
หน่อไม้ดองสูตรยายหลุยทำยังไงครับ ก็เหลาหน่อไม้เอามาขยำกับเกลือ
แล้วก็เอาไปใส่กระติกไว้ จักสองวันสามวันก็เอาน้ำข้าวซาวที่เองหุงค่ะ
ไปใส่แล้วก็กินได้เลยจ้ะ จ้ะ ทำกินเองปลอดภัยดีด้วยเนาะ
เอาละครับเกี่ยวกับเรื่องหน่อไม้ดองนะฮะพร้อม ไหมครับ จ้ะ จ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ หน่อไม้สดนะครับ
มีถุงมือให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวทำหน่อไม้ดองกัน
ขั้นตอนการทำก็คือสับแล้วก็ทาเกลือ
ใส่โหล ใส่ออกมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ จ้ะ
นี่คือตัวอย่างนะฮะต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะ ต้องการจ้ะ
ใครดีจ๊ะ ภาษาเชิญมาเป็นผู้ช่วยจ้ะ ของภาษาจ้ะ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือทำหน่อไม้ดองจำนวนสองโหล
โหลละหนึ่งหน่อนะฮะภายในเวลาสามนาที
ทำหน่อไม้ดองงวดนึงก็ทำซิปกว่าดอก
ทำกับภาษาสองคน ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
โจทย์ข้อนี้สบายยายค่ะสู้ๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ย่อดยืนย่อดยนต์
ความเร็วสูสีกันนะคู่นี้นะจริงนะ
นี่เดี๋ยวจะหาว่าสาไม่เตือน ระวังมือด้วยนะครับ
ระวังมือด้วยนะฮะเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีมันลื่น
เชียร์ด้วยลูกตอนนี้คนทั้งบ้านกำลังเชียร์อยู่นะครับ
ครอบครัวก็ต้องเชียร์นะครับส่งกำลังใจมาครับ
โหแกนข้างในเนี่ยอ่อนๆดีจังเลย
คลุกเกลือแล้วครับยายสาคลุกเกลือแล้วนี่ นี่ นะจ๊ะ

เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เลือกยายสาแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายสาครับตอนนี้เหลือ เลือกยายสาจ้ะ
กันอีกสี่เรื่องคือเรื่องจังหวัดชายภูมิเรื่อง
มนแคนแก่นคูณก็ได้จ้ะ ทำไมเลือกมนแคนแก่นคูณให้ยายสาครับ
ขอเชิญยายสามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายสา ส่วนใหญ่ร้องเพลงของใครครับ จ๋า

นอกจากยายสาแล้วนะครับในบ้านหลังนี้มีใครชอบมนแคนอีกไหมครับ

ยายเปรี้ยชอบมนแคนไหม

แต่ยายหลุยนะฮะเลือกให้ยายถาขึ้นมาต่อ
อืมนะครับ ถ้าพูดถึงเพลงพี่มนต์แคนชอบเพลงอะไรเป็นที่สุด

พูดกับผมเหรอ
เอาที่เธอสบายใจนะครับ
แล้วชอบเพลงนี้ไหมฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอ

อยู่กับเพลงนี้แหละครับเพลงนี้ดังมากนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะฮะยังถูกเอามาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มด้วยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คืออัลบั้มชุดที่เท่าใดของมนแคนแก่นคูณ
ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้า
ตัวเลือกที่สองชุดที่หก
ตัวเลือกที่สามชุดที่เจ็ด
ตัวเลือกที่สี่ชุดที่แปด
ชอบฟังเพลงมนแคนแก่นคูณนะจ๊ะ
เขาร้องเพลงเพราะแต่แต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอัลบั้มไหนเป็นอัลบั้มไหนจ้ะ

ข้อที่หนึ่งชุดที่ห้าค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้าครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้ยายสาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องโก้แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโก้ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ
นั่นก็คือเรื่องจังหวัดชายภูมิ
เรื่องสมาชิกในครอบครัว

เอาสมาชิกในครอบครัวให้น้องโก้ค่ะ

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องโก้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เราสนิทกับใครมากที่สุดในบ้าน
ยายเปี้ยแล้วก็น้องครับ
น้องอันปันนี่ใครเป็นคนเลี้ยงส่วนใหญ่

น้องเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาครับ

ดูแลน้องให้ดีนะลูกนะน้องเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ

เอาละ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องอันปัน เกิดเวลากี่โมง

นาฬิกายี่สิบสี่นาที

นาฬิกาสามสิบสี่นาที
ตัวเลือกที่สามสิบสาม
นาฬิกาสี่สิบสี่นาที

นาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ผมไม่เคยดูสุจิบัติน้องผมว่าน้องเกิดกี่โมงครับ
ข้อนี้ก็เดาล้วนๆเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ

นาฬิกาจุดสี่สิบสี่นาทีครับ

นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับน้องโก้

ก็คงเหลือยายเปรี้ยเพียงคนเดียวนะครับตอนนี้
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายเปรี้ยขึ้นมาตอบ

คือเรื่องจังหวัดชายภูมิและเรื่องหลวงพ่อคูณ

ขอเชิญยายเปี้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายเกิดที่ชัยภูมิไหมครับ

พอทราบเกี่ยวกับจังหวัดชายภูมิเราบ้างไหม?

ของฝากอะไรดังบ้างชายภูมิ

ขนมอะไรนะอร่อยมากที่สุดนะฮะ

ยายยายของฝากจากชัยภูมิที่ดังก็มีแต่หม่ำอะจ้ะ

ไส้กรอกเนื้อก็จะอร่อยใช่ไหมฮะ

เอาละเกี่ยวกับชัยภูมินะช่างมัน

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ของจังหวัดชัยภูมิไม่ถูกต้อง

อำเภอที่เล็กที่สุดคืออำเภอทรัพย์ใหญ่

ผู้ว่าราชการจังหวัดคือนายวิเชียน

สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาสลาด

มีทั้งหมดสิบหกอำเภอ
ข้อมูลของเรื่องชัยภูมิยายก็ไม่ค่อยรู้เท่าไรหรอก

สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาสลาด

สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาสลาดครับ

มั่นใจและดีมากน่ารักที่สุด

เพราะฉะนั้นต้องมาเอาใจช่วยแล้วนะครับว่า

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่

คุณผู้ชมครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของยายหลุยนะครับ

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วย

หนึ่งตู้ พร้อมไหมฮะที่จะฟังเฉลย

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
มนแคนแก่นคูณครับ

ครอบครัวของหลุยยังลำบากอยู่จ้ะ
วันก็ได้อาศัยไปหาหอย
งมหอยมากินเก็บผักบุ้งมาผัด

แต่เขาก็มีกำลังใจให้เจ้าของเสมอลุย
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอ

ชุดที่เท่าใดของมนแคนแก่นคูณ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ฝันอีกครึ่งต้องพึ่งเธอคืออัลบั้มชุดที่ห้าของมนแคนแก่นคูณนะครับ

ทำได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวของยายหลุยนะฮะจากชายภูมินะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เอาล่ะมาลุ้นกันต่อเลยครับ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่องหน่อไม้ดองครับ

บางทีก็ล่มก็ล่มไปก็ฮัดไปฝึกไป
แต่ว่าพยายามทำให้มันถนัดให้เต็มที่
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือทำหน่อไม้ดองจำนวนสองโหลโหลละหนึ่งหน่อ
ภายในเวลาสามนาทีมาลุ้นกันนะครับว่ายายหลุยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ ทำได้ ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสามสิบแปดวินาทีครับ

ครอบครัวยายหลุยจากชายภูมินะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

ดอก

ต้องผ่านเงินแสนข้อนี้ก่อนครับ

ช่วยได้แค่ล้างถ้วยจานล้างหมอล้างอะไรแค่นี้
นี่ก็เห็นน้องทำงานก็โอ้ยสงสารน้อง

ค่ำมาก็เหนื่อยยังหายไม่ดีเลยนะ
และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือข้อมูลใดของจังหวัดชัยภูมิไม่ถูกต้อง ตัวเลือกที่สาม สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาสลาด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

เพราะว่าอำเภอที่เล็กที่สุดคืออำเภอเนินสง่ามีขนาดพื้นที่สองร้อยยี่สิบสองตารางกิโลเมตร
ส่วนอำเภอทรัพย์ใหญ่นะครับมีขนาดพื้นที่สองร้อยห้าสิบห้าตารางกิโลเมตร
อาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับแต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนกันครับ
จากเรื่องที่เหลือในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
ยายเส้นเลือดฝอยในสมองแตกสงสารยายเป็นห่วงยาย อันปันก็ไม่ใช่พ่อเดียวกับผมนะครับ
แต่ว่าผมรักน้องคนนี้มากก็คือว่าเขามาอยู่กับผมแล้วเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือน้องอันปันเกิดเวลากี่โมง เลือก
ข้อสามครับ สิบสามนาฬิกาจุดสี่สิบสี่นาทีครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าน้องอันปันนะฮะเกิดเวลา
สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ครอบครัวของยายหลุยนะครับ
จากชายภูมินะฮะวันนี้ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับตอนนี้ครอบครัวเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
เชิญประจำที่ครับ โก้และยายสานะครับเลือกกุญแจได้คนละหนึ่งดอกนะฮะเพราะฉะนั้นรวมเป็นสอง
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน

ทำไม

มาดูกันว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ
อ

โบนัสหลังตู้หมายเลขสอง

หนึ่งหมื่น

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ หนึ่งหมื่นบาท

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ

เพราะฉะนั้นตู้สุดท้ายหมายเลขสี่

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาท

ไปต่อชีวิตได้เนอะ

แต่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะขายข้าวขายของ

คุณผู้ชมครับมิตรแท้ซื้อไม่ได้ด้วยเงินตรา

ที่พร้อมยืนเคียงข้างกัน
เพื่อฟันฝ่าทุกวิกฤตที่ผ่านเข้ามา

ผมขอฝากครอบครัวของยายหลุยไว้ในหัวใจ

และวันนี้ต้องขอขอบคุณเรื่องราวที่มาถ่ายทอด
กับรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

และคุณพระคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงนะครับ

วันนั้นฉันไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท

วันนั้นคือวันที่ฉันรู้สึกเศร้าที่สุดในชีวิต
สามนาทีครับไปลูก ครบแล้วครับ ได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้